ธาตุแมวต้องดูคลิปนี้

นะคะลีลามีสองคลิปด้วยกันคลิปแรก
ชอบเรื่องใส่ตาหากล้อง
นึกถึงอะไรคะ นึกถึง Banana Boat แล้วนึกถึงคนที่นั่งเป็นคนสุดท้าย
ที่เวลาร่วงไปแล้วคนจะไม่รู้

เจ้าของถึงที่หมายหันมามันจะยังอยู่ไหมเนี่ย
แต่เขาน่าจะใช้กรงเล็บของเขา

ใช่ จิกเอาไว้ ถอดเสื้อมานี่เลือดไหลซิบเลยนะคะ จิกไว้ที่เสื้อเหรอ

จริงหันมาฮัลโหลจริงๆ

เธอก็ไปเจอแมวตัวนี้แหละค่ะกำลังเกาะหลังเจ้านาย
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์โดยใช้ขาสองข้างตะปบไปบริเวณด้านหลังผู้ขับขี่

แมวตัวนี้ก็หันหลังมองกล้องคุณศาสิมาบางช่วงขณะบันทึกภาพด้วย

เป็นตาประกายแมวออกมาด้วยเหมือนแบบส่งสายตาวิ้งวิ้งนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามของเพื่อนสมาชิก
ทราบว่าคลิปนี้ถูกบันทึกได้ภายในตัวเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ

แต่ก็อดเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องแมวไม่ได้นะคะ
เนื่องจากปกติแล้วเนี่ยแมวเป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจแล้วก็ซุกสน
ต่างจากสุนัขที่ค่อนข้างเชื่อฟังมนุษย์ค่ะ
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าแมวตัวนี้อาจจะได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี

แล้วก็ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันต่อนะคะ
มิวนิตี้คนรักแมวก็นำภาพเพิ่มเติมว่าคลิปที่เห็นนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก
เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็มีผู้บันทึกภาพได้ขณะแมวตัวนี้แหละ
กำลังซ้อนท้ายจักรยานยนต์คุณลุงในลักษณะเดียวกันมาแล้ว
แปลว่า train มาดีจริง หรือว่า จริงๆ แล้ว จริงๆแล้วคุณลุงไม่รู้หรือเปล่าอ๋อซ้อมฝึกมาแล้ว

ที่หันมามองนี่คืออย่าบอกเขานะ
หรือว่าเป็นความกลัวเพราะว่าเพราะว่าลมตี

หลังรถจักรยานยนต์เลยเกาะแน่นเลย
จริงลุงไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
เออ ต้องไปถามคุณลุงนะคะ
อีกหนึ่งคลิปบ้างดีกว่า อันนี้อาจจะมีความน่ากลัวนิดหน่อย เพราะว่านอกจากแมวแล้วเนี่ยก็จะเห็นตัวใหญ่ๆสองตัวที่ใกล้ๆไซส์แมวนั่นคือหนูค่ะคุณผู้ชมคะ
กำลังสู้กันฟัดเหวี่ยงกันเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นกรรมการเหรอข้างหลังสีเหลืองๆเนี่ย
ยืนนิ่งเลยเห็นไหมปกติเรา แบบมีความการรับ รู้ของเราเรื่องแมวกับหนูเนี่ยเขาต้องเป็นศัตรูกัน สู้ กันใหญ่เลยครับ เอาเลยครับกัดกัน ใหญ่เลยครับ
แต่นี่ยืนเป็นกรรมการจ้า แล้วยืนนิ่งมากกลัวเหรอคะ?
นั่นสิ เพราะตัวใกล้ๆกันนะไซส์ขนาดแมวกับขนาด เดี๋ยวก่อน
แล้วหนูนี่ยืนสู้กันเหรอ ไม่เคยเห็นหนูตีกันเลยอะ เนี่ยดูสิ เนี่ย
รู้สึกเหมือนหนูเป็นนักกล้ามอะค่ะตอนนี้เขากำลังจะล้มเล่นมวยปล้ำอะไรกันสักอย่างอยู่แข็งแรงมาก
แมวหนีค่ะ แมว ตกใจ แมว หนีใช่
คลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยคุณนโมนะคะ หนูสองตัวกัดกันแรงเลยค่ะ
แมวก็เป็นกรรมการดูอย่างใกล้ชิดแบบนี้แหละ
ซึ่งคุณนโมก็บอกว่าเพื่อนคุณนโมสามารถบันทึกได้ในแฟลตโรงเรียนวัดไตรมิตรวิทยาลัยนะคะ
แมวตัวนี้เป็นแมวเลี้ยงเพศผู้มีชื่อว่าด้วน
ปกติแล้วเนี่ยเจ้าด้วนนะเขาบอกว่าจะมีนิสัยชอบขู่ทะเลาะกับแมวตัวอื่นบ้าง
แต่กับหนูดูสิยืนเฉยไม่ทำร้ายไม่ทำอะไรเลยนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาทางเจ้าของก็ได้เลี้ยงดูด้วยอาหารเป็นอย่างดี
ชาวเน็ตเห็นแล้วก็เอ๊ะงง
อึ้งกับพฤติกรรมแมวว่าทำไมยืนนิ่งขนาดนั้น แต่ที่อึ้งกว่าคือไซส์ของหนูค่ะบาง
ตัวใหญ่จริง ตัวใหญ่ ใหญ่ขนาดนี้อะ

เมืองไทยค่ะ แฟลต วัดไตรมิตร อุดมสมบูรณ์ เนาะ
อุดมสมบูรณ์เนาะ อุดมสมบูรณ์เลี้ยงดีนะคะ
ขอแมวได้แต่หนูขอเบรกไว้ก่อน

ไซส์นี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะใช่ตัวใหญ่ นะคะ